คุณผู้ชมมาดูปฏิบัติการบุกทลายโต๊ะสนุกกันหน่อยนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนนครบาน
บุกทลายโต๊ะสนุกนะคะซึ่งด้านหลังเนี่ยตั้งเป็นบ่อนด้วยนะคะ
เปิดให้เล่นพนันกำถั่วและไฮโลโอ้โหคุณผู้ชมบุกจับไปเนี่ยนะคะ
ก็พบกับนักพนันหลายรายทีเดียวและที่น่าตกใจคือ
ทำไมฮะ บ่อนพนันแห่งนี้อยู่ห่างจากศาลแขวงดุสิตไม่ถึงห้าสิบเมตร
นะคะห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสืบสวนนครบานและฝ่ายสืบสวนสอนอสามเศษ
นำกำลังเข้าตรวจสอบร้านมิวนิกสนุกเกอร์ค่ะตั้งอยู่ภายในชุมชนศรีคามถนนสามเสน
แขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพที่เกิดเหตุนั้นเป็นห้องชั้นเดียว
พื้นที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรนะคะเพราะว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตั้งแต่ปากทางเข้าชุมชน
จนไปถึงบริเวณหน้าบ่อนที่เปิดโต๊ะสนุกเกอร์เลย ปรากฏว่าพอไปถึงนะคะ
ก็สามารถจับกลุ่มนักพนันได้สี่สิบรายค่ะเป็นผู้ชายสามสิบเก้าราย
ผู้หญิงอีกหนึ่งรายพร้อมกับ มีการรวบรวมอุปกรณ์การเล่นพนันเอาไว้ครบ
มีบัญชีในการรับพนันรวมถึงกระดาษที่เขียนจำนวนเงินที่ทำเป็นชิปในการเล่นพนันด้วย
โดยมีนายชนลการพ่วงมีรับว่าเป็นผู้ดูแลบ่อนแห่งนี้นะคะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในตรอกในซอกในซอย
ใกล้ประตูทางเข้าสารแขวงดุสิตไม่ถึงห้าสิบเมตรแล้วก็สามารถเดินเชื่อมกันได้ด้วย
โดยก่อนหน้านี้นะคะทางตำรวจเนี่ยสืบทราบมาว่า
สถานที่นี้เปิดเป็นโต๊ะสนุกบังหน้าแต่ว่าภายในแอบลักลอบเปิดให้เล่นการพนัน
ผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละค่ะทั้งกำถั่วทั้งไฮโลเล่นกันมานานแล้ว
ตำรวจพอทราบแบบนี้ก็เลยวางแผนเข้าตรวจสอบแล้วก็มาจับกลุ่มนักพนันพร้อมกับรูปของกลางเอาไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
จากนั้นตำรวจเองก็นำตัวนักพนันไปดำเนินคดีที่สนสามเสนพร้อมกับแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนัน
และความผิดพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อตอนนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบขยายผลถึงเจ้าของสถานที่รวมถึงเจ้ามือ
ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะได้ดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปก็คงจะต้องเป็นข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับแทง
และจัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันนะคะ ครับ